อุบัติเหตุกันต่อเลยนะคะที่นครสวรรค์ค่ะ
เป็นรถกระบะเลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์
ขับมาด้วยความเร็วพอประมาณ
แต่ถ้ามันกระชั้นชิดเบรกไม่ทันแน่นอน

รถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถคันนี้ก่อนนะคะ
และหลังจากนั้นทะไหลไปชนกับรถตู้อีกทีนึงค่ะ
คนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัสนะคะ

นี่ คือรถกระบะคันสีดำเนี่ยเลี้ยว
เลี้ยวเข้าซอยแบบกระชั้นชิดเนี่ยนะคะ
และรถจักรยานยนต์เข้ามาทางตรงพอดี

แล้วก็ทะไหลไปใต้ท้อง

นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด

ล่าสุดวันนี้ผู้ขี่รถจักรยานยนต์

แต่ว่ายังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์บอกว่า
เบื้องต้นตั้งข้อหากับคนขับรถกระบะ
ขับรถด้วยความประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
เพราะว่าตอนนี้คนขี่รถจักรยานยนต์สาหัสอยู่นะคะ
ส่วนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์
ต้องดูว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ขับรถเร็วเกินกำหนดในที่ชุมชนหรือไม่

ก็จะต้องดูว่าอัตราความเร็วมันเกินไปหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสอบปากคำได้นะคะ
เพราะว่ายังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนคนขับรถตู้ถือว่าเป็นผู้เสียหาย
สรุปแล้วอุบัติเหตุนี้มีคนที่เกี่ยวข้อง
มีรถที่เกี่ยวข้องด้วยกันสามคันนะคะ
ให้ดูเนี่ยเท่าที่ดูจากคลิปก็ดูเหมือนกับมาเร็วเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะที่ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วให้ดูคลิปเนี่ยดูว่าเป็นอุทาหรณ์
เวลาเราจะเลี้ยวเนี่ยเราตรวจสอบประเมินก่อนนะ